สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามนะคะ พบกับพิชชีวรันทรสมกิจรุ่งโรจน์ค่ะ
เริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะคะที่ตอนนี้กำลังฝึกซ้อมอยู่ที่ประเทศกาตาร์
เพื่อเตรียมสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายรอบคัดเลือก
ที่จะพบกับซาอุดีอาราเบียในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ค่ะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อ
รายงานมาจากกรุงโดฮาประเทศกาตาค่ะ
วันที่ สอง แล้วนะครับของการเก็บตัวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยที่ประเทศกาตาร์นะครับ
ในวันนี้โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นได้ติวเข้มแท็กติกในการที่จะลงเจอกับทีมชาติกาตาร์
ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้แล้วครับ
การฝึกซ้อมวันที่สองของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองได้เน้นแท็กติกการขึ้นเกมมากขึ้น
เพื่อทดลองระบบการเล่นในรูปแบบต่าง
อย่างเช่นการจับพีรพัฒนชยามายืนฝั่งซ้ายกับธีรทรบุญมาทัน
โดยให้ทั้งคู่ลองสลับตำแหน่งเพื่อความเหมาะสม
ทดสอบการใช้กองหน้าคู่อย่างธิรสินแดงดาและธนาชนะบุตร
ซึ่งนับว่าทั้งคู่ทำได้อย่างยอดเยี่ยม
ทั้งนี้ยังไม่สามารถยืนยัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมอุ่นเครื่องกับกาต้า
รวมถึงซาอุดีอาราเบียว่าจะเป็นใครบ้าง
เพราะจะต้องรอดูความเหมาะสมอีกครั้ง
ขณะที่ในวันที่สองของการฝึกซ้อมโค้ชซิโก้เปิดเผยเพิ่มเติมว่ารู้สึกพอใจกับการปรับตัวของนักเตะที่ทำได้อย่างดีขึ้น ฉะนั้นตอนนี้ยังไม่รู้หรอกว่าใครจะเป็นซีลตัวแรกเพราะทุกคนทำได้ดีนะครับฉะนั้นก็
ทีมไทยจะเสียเปรียบในเรื่องของรูปร่างรวมถึงแท็กติก

คงการระบบทีมที่พี่โก้วางไว้มันก็การที่เราตัวเล็กอะไรอย่างนี้
พวกเราตัวเล็กใช่ไหมคนไทยก็เล่นบอลกับพื้น
แล้วก็ช่วยกันขยับช่วยกันเล่นช่วยกันแบบคอมแพคช่วยไล่อะไรอย่างนี้
คือซาอุเขาเป็นทีมที่ดีมากเราก็ต้องไม่ประมาทแล้วก็เราต้อง

นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกไทยนะครับ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกในการอุ่นเครื่องกับกาตาร์
ต่อเนื่องกับ หนึ่ง กันยายนนะครับ เจอกับซาอุดิอาระเบียในศึกฟุตบอลโลก

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ